บึงการสาวโหดมองหน้าร้านชำตามรุมสกรรมสามต่อหนึ่ง
เดือดเลย เดือดค่ะเด็กผู้หญิงคุณผู้ชม
รุ่มหนึ่งอีกคนนึงเขาสะบักสบอมแต่คนที่โดนทำเนี่ยเขาบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

นี่ค่ะ ค่อยไล่ดูตามคลิปไปนะคะคุณผู้ชม
คือตอนแรกเนี่ยเหมือนจะคุยอะไรกันนี่นี่เปิดฉากตบแล้ว
อันนี้ใครล่ะเพื่อนของคนโดนตบไปใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย แล้วยังไงอะไม่ช่วยเพื่อนเหรอ ไม่ช่วย ไม่กล้า คนมากัน
คนน้อยกว่าด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเปิดเนี่ยเปิดฉากตบว่ะ
ไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะยืนงงในดงตบเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านติงลี่ที่ตำบลท่าสะอาดเซกาบึงกาฬค่ะคุณผู้ชม
แล้วจะบอกว่าไม่ใช่ตบอย่างเดียวนะไม่ได้ใช้มือตบอย่างเดียวนะจ๊ะ
ใช้ขวดตีไปที่หัวน้องด้วยนะคะ ผู้หญิงเอาจับขวดฟาดหน้ากันเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเนี่ยผู้ใหญ่พยายามจะไปห้ามนะจะไปห้ามแล้วสุดท้าย
ตอนที่ผู้ใหญ่ไปห้ามเนี่ยก็แยกย้ายหลบหนีไปแยกย้ายหนีกันไปนะคะ
สาม รุมหนึ่งสมมุติละกันว่าคนเจ็บเนี่ยชื่อว่าน้องเนย
น้องเนยเกิดอะไรขึ้นคะลูกน้องเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ก็ไปซื้อของร้านนี้ตามปกติพอเดินออกจากร้านกลุ่มผู้ก่อเหตุ
จู่ก็ปรีเข้ามาถามว่า มึงมองหน้ากูทำไม นี่นี่นี่ผู้ก่อเหตุเข้าไป
ร้านตรงเนี้ยร้านเดียวกันนะคะพอออกมาจากร้านน้องเนยบอกว่า
ผู้ก่อเหตุมาถามว่ามองหน้าทำไมแล้วสุดท้ายมารุมตบน้องเนยอะ
นักข่าวถามต่อน้องไปมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
ไม่รู้จักเลย สบตากันที่นี่ มาสบตาที่เนี่ย
แต่กลายเป็นว่านี่ค่ะปรีเข้ามาตบได้นะจ๊ะฟังน้องเนยหน่อยค่ะ
หนูซื้อของเสร็จเขาก็มารอสามคนเลยค่ะ มารอด้านหน้า
แล้วเขาก็ถามหนูว่ามองหน้าทำไมหนูก็เลยบอกว่ามองเฉย
เขาก็เลยเอาขวดทุบหัวหนูค่ะ คนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน
อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับหนูนะคะแต่ว่าก็ไม่เคยมีอะไรปากเสียงอะไรกัน
เขาน่าจะเกลียดหนูจากคำพูดคนอื่นหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วอีกสองคนรู้จักเขาไหม ไม่รู้จักค่ะไม่เคยรู้จักกันเลยค่ะ อ๋อไม่

แล้วมีเรื่องบาดหมางอะไรมาก่อนหน้านี้ไหม ไม่มีนะคะไม่เคยมีค่ะ
ถ้าเกิดว่าดูจากคลิปมาก่อนหน้านี้นะคะสามคนที่ไปรุมน้องเนยเนี่ย
จะมีคนหนึ่งที่ใส่เสื้อสีฟ้า
คนใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกับน้องเนยเห็นไหมเห็นไหม

เป็นคนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกับน้องเนย
เนยบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากเสื้อสีฟ้าเนี่ย
ฟังใครพูดถึงน้องเนยในแง่ที่ไม่ดีมา

นี่ไงน้องเนยบอกว่าเจ็บหมดเลยนะคะตามเนื้อตามตัว
ถึงแม้ว่าไม่ได้มีบาดแผลแบบเห็นชัดก็เจ็บตัว
ที่สำคัญไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักเซกาแล้ว
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอผลจากแพทย์ก่อน
ก่อนที่จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
แต่จริงแล้วตำรวจบอกว่าอยากให้จบเรื่องของการไกล่เกลี่ย

ทีนี้ฝ่ายคนเจ็บบอกว่าโหที่ผ่านมานะพี่

เพราะคู่กรณีไม่เคยมาขอโทษสักคำ
แล้วแม่ของคู่กรณีมิหนำซ้ำยังบอกว่า
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดที่ไปประจานลูกเขา
ที่ไปประจานมือตบพี่ต้น
มีอย่างนี้นี่เราอยู่บนโลกใบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย
นี่เป็นผลพวงจากภาวะโลกร้อนหรือเปล่า
ทำไมตะกะเพี้ยนแบบนี้นะคะ
เนยบอกว่าไม่ยอมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยนะคะ
ครับวันนี้วันสตรีสากลเปล่า?
ไม่ เกี่ยวเลย แต่ top form จริงๆฮะ ฮะ ไม่ เกี่ยว